เรื่องงานบุญเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวก็ต้องยกมือท่วมหัวอนุโมทนาบุญด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอานิสงผลบุญของเธอหรือยังไงเนาะ
เพราะว่าอาทิตย์ก่อนเธอไปเป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่นที่วัดที่จังหวัดอ่างทองไปแบบกระทันหันด้วยนะ
วันเดียวคุณค่ะได้ยอดกระถิ่นกว่าห้าแสนบาท
อย่างที่บอกไม่รู้ว่าด้วยผลบุญหนุนนำหรือเปล่า
จากเพลงใหม่ล่าสุดนะคะที่มีชื่อว่ารุ่นนี้ไม่มีคำว่าเหงา
ได้เลิกดีวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปล่อยออกมาให้ฟังกัน
ล่าสุดพี่เอกชัยศรีวิชัยยังเป็นป่าดัน
พี่ตั๊กกะแตนขึ้นแท่นนางเอกหนังครั้งแรก
เรียกว่าดังปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงจ้ะแม่
กระถิ่นที่แบบว่าเออตั๊กกะแตนไปเป็นองค์ประธานก็ได้ยอดประมาณห้าแสนกว่า
ใช่เบาแต่ว่าอันนั้นคือทำกระทันหันวันนั้นเลย

แล้วเราได้เป็นเจ้าภาพกระถิ่นแบบฉุกระหุกอะ

เป็นบุญใหญ่หลายคนทำบุญบอกว่าถูกหวยด้วยนะ

ชื่อภาพยนตร์เรื่องรักนี้วัวชน
ครั้งแรกเลยมันโอ้โหมันเซอร์ไพรส์นะ

เป็นสายนักแสดงไม่ได้เป็นคนสวยอย่างสายพี่อ้ำอะไรอย่างนั้น

จะทำให้มันดีที่สุดเลยสำหรับภาพยนตร์ที่เราได้เล่นเป็นนางเอก

ก็ต้องขอบคุณโอกาสดีๆจากป๋าเอกด้วยนะคะ ค่ะก็รอติดตามได้เลยนะคะ ใช่ค่ะรอติดตามกันเลยสำหรับผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่ตั๊กแตนชลดาในบทบาท